คุณคุณคะขี้เลื่อยนี่มันทานได้ไหมคะ?
ขี้เลื่อยเหรอมันทานไม่ได้แต่ว่าปกติมันอยู่ในสมองบางคน
มันไม่น่าจะทานได้นี่แหละแต่ว่ามีรุ่นพี่
ที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
บอกว่ามันกินได้แล้วก็บังคับให้รุ่นน้องกินมันเข้าไปเคี้ยวมันเข้าไป
และถ้ากลืนไม่ลงกลืนน้ำตามไปสิมันจะได้ไหลลงคอไปเลย
คับให้น้องทำแบบนี้ และถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
มีคนเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยค่ะ

คุณเถียงเขาไหมเขาบอกมันกินได้ขี้เลื่อยอะทำไมไม่กินเอง
ไอ้รุ่นพี่คนนั้นน่ะ เออ เออกินโชว์ก่อนไหมล่ะ เออแล้วมาบังคับน้องให้กินแบบเนี้ยคืนนี้เป็นไรเอ่ย
แล้วบอกให้กินน้ำตามมันกินได้บอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
คลิปนี้ค่ะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปไว้แล้วก็เปิดเผยเรื่องราว
บอกว่าเป็น เรื่องของนักเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งรุ่นพี่กินน้
บังคับให้รุ่นน้องกินขี้เลื่อยที่เอาไว้ใช้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์
แล้วก็บังคับให้กลืนน้ำตามลงไปมันจะได้ลงคอลงท้องไปเลยนี่นะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผย แพร่ออกไปใน โลกออนไลน์ค่ะ เข้าไปสิ
วิจารณ์ยับเลยนะคะแล้วก็บอกว่าโรงเรียนนั่นแหละ
ทำไมปล่อยประละเลยให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นได้
อย่างไรก็ตาม นะคะ มีการชี้แจงออกมาเบื้องต้นจินตนาการว่าเป็น ขนม
ออกมาโพสต์ชี้แจงบอกว่าการสอบสวนทราบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องเล่นๆ
เด็กเขาเล่นกันในโรงเรียนทุกฝ่ายยืนยันว่าหลังจากจบคลิปแล้ว
น้องคนนี้ที่ถูกบังคับให้กินขี้เลื่อยเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไปคายออกแล้ว

ที่ตั้งของก็คือตั้งบนหัวที่นอนด้วย
พวกหนูก็แบบก็ไม่ได้อะไรมากกับน้องหรอกก็เป็นน้องกันที่
หนูทำโทษก็ไม่ใช่แบบไม่มีเหตุผลแล้วก็มีเหตุผลเหมือนกันนะ
คือหนึ่งเราสามารถสั่งสอนน้องของเราให้มีระเบียบเหมือนกัน
ใช่แบบนี้แหละ ทุกคนก็ไม่เข้าใจหรอกหนูก็แบบไม่รู้จะแก้ไขไง
ก็อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นอยากจะขอโทษจริงๆ
หนูก็ขอโทษเหมือนกันที่อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้เตือนพวกเขา
ว่าเล่นอะไรแบบนี้ก็ขอโทษนั่นแหละก็ผิดนั่นแหละที่อยู่ในห้องแต่ไม่ได้เตือนเขาไว้

เป็นคำชี้แจงของเขาออกมานะคะแต่ว่าเรื่องนี้
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับให้น้องเนี่ยกินอะไรกินได้หรือไม่ได้
แต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณไปบังคับคนอื่น
ให้ทำสิ่งใดก็ตามซึ่งเขาอาจจะไม่อยากจะทำก็ได้
ผิดกฎหมายนะบังคับขู่เข็นใจเนาะ